นักปั่นจักรยานทั่วประเทศ สองพัน กว่าคน
เขาไปร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองงานครั้งนี้
หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรไม่มีที่ไหน นี่แหละครับจำนวนมากของนักปั่นกว่า สองพัน คนนะ
เป็นนักปั่นจักรยานและประชาชนทั่วไป
ที่เข้าร่วมมหากรรมการแข่งขันปั่นจักรยาน

จริงไม่ว่าจะเป็นงานอะไรใหญ่ตลอดนะ
ใช่นะฮะก็สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบุรีรำ
หอการค้าจังหวัดแล้วก็ชมรมจักรยานร่วมกันจัดขึ้น
หวังสร้างประวัติศาสตร์นะฮะปั่นบนเส้นทางปราสาทสองยุค
ระยะทาง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะคุณ
สู่ประสาทหินพนมรุ้งมหาเทวาลัยอันยิ่งใหญ่นะครับ
แล้วก็ปั่นในสนามระยะทางอีก สี่สิบ กิโลเมตรนะคุณนะครับ
นายวิทยาจันฉลองรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำ
ว่ามหากรรมการแข่งขันปั่นจักรยานในครั้งนี้

เพื่อสร้างประวัติศาสตร์ในการเฉลิมฉลองการสถาปนาเมืองแปะ

รวมทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดด้วยนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวอริยธรรมขอมโบราณ
ซึ่งแน่นอนคนเข้ามาร่วมกันเยอะขนาดนี้
ก็แสดงว่าประชาชนนั้นให้ความสนใจนะครับ
เพราะว่าจริงแล้ววันสถาปนาเมืองแปะครบ สองร้อยสี่สิบ ปีเนี่ย
เขาจะมีการจัดกิจกรรมมากมายนะครับ
ต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงเจ็ด เมษายนนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการรำถวายราชศักระโดยขบวนสี่เมืองเก่า
แก่เมืองแปะเมืองนางรองเมืองประโคนชัย
แล้วก็มีกิจกรรมชุดถวายบังคมจากนักศึกษาและก็ประชาชน สองพันสี่ร้อย คน

กิจกรรมขบวนแห่สี่เมืองเก่าเน้นการแต่งกายของแต่ละชนเผ่า
และกิจกรรมบวงสวงศักระพระบรมราชานุสวรี
พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ
แล้วก็นอกนั้นก็เป็นกิจกรรมอื่นนะฮะ
กิจกรรมเฉลิมฉลองสินค้าโอท็อปสินค้าพื้นเมืองจัดจำหน่ายบริเวณงาน
ถนนคนเดินที่ซะกราว และก็คูเมืองและลมโบราณเทศบาลเมือง
บุรีรำเขาจัดขึ้นยิ่งใหญ่ย้ำกันอีกครั้ง หนึ่งถึงเจ็ด เมษายนนี้
ไปร่วมงานไปเที่ยวกันได้เลยที่นี่นะฮะ
บุรีรำหรือใครที่ชอบออกกำลังกายชอบปั่นแบบนี้
ปั่นกันได้ระยะทางร้อยกว่ากิโลเมตร